คิดแคปชั่นแบบเจ้าพ่อแคปชั่น ไอ จี นะจ๊ะ
ไม่ใช่

ปรับแต่รักคุณนะครับทั้งจับทั้งคลำ อันนี้เหมาะกับเธอ อยากมีความรู้ต้อง Open House อยากมี
ของเราต้อง open heart ยิงปืนต้องใส่กระสุนแต่ถ้าอยากเป็นแฟนกับคุณต้อง
อะไร ใส่ถุงไงคะ เออ เอางี้ดีกว่า สมองแล่นเบอร์นี้เนี่ย คิดแคปชั่น
ให้พิธีกร โอ้โหเอ๊ะไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวนึกนึกนึกออกอยู่ อันนึง เดี๋ยวก่อน อะไรอะ เริ่มอะไรเริ่มอะไร เริ่ม เริ่มต้นอาทิตย์คือวันจันทร์แต่ถ้าเริ่มต้นด้วย
กันคือตลอดไป ตายไปเลยตายไปเลยอันเนี้ย อันนี้ผ่านสำหรับอัน นี้ นอกจากจะเป็นคนคารมคม อ่า พี่ให้ผ่านพี่ให้ผ่านเออได้ได้ใช่ ไหม อันนี้ ผ่านนะ อ่า
ด็ดแล้ว เรื่องอื่นก็เด็ด เสียงเขา อ่า เรื่องอะไร เรื่องอะไรอะไร ครับ
ก็ดี คน นี้จะบอกว่าเขา เสียง ดีมา อุ้ยพี่เขาเสียงดี เขาเคยขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
เป็นเพื่อนกันมา แปดปีมีอะไรจะพูดกันไหมในมุมของความเป็นเพื่อน อืม คือเขาเนี่ยเป็นคนน่ารักมากนะ อืมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าใส่ใจคนรอบข้าง แล้วเขาอะเป็นสายเปย์ อืม เออ อืม โอ้โห ก็คือตัวเอง เวลาที่
เขาให้บัตรเครดิตไปรูดเลยนะคะ เพื่อนฉัน เพื่อนฉันก็มี เขาเป็นใคร
ที่สองสามใบไปเลย โอ ยรูดเป็นล้าน โอ้ยเปย์ ยี่ ให้ไปที่สอง สามใบ้ จริงหรือเปล่า พอแล้ว มั้งเพื่อนก็คงจะเจ็บแล้วแหละ อย่าไปพูดถึงเขาเลยตรงนี้มีแต่สายเปย์ฉันบอกเลย

วันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว
อยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่า
พี่กลับมาหาพร้อมเงินทองมากมาย

พ่อตาแม่ยายไม่ดูถูกรับเคยคนนี้ไว้เป็นลูก

ไม่อยากเป็นดอกไม้แห้งตายโรยรา
รีบกลับมาหาฉันที
เรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลา
ชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตา
พี่จะกลับมาหาอีกสามปี

เป็นนิดนึง เป็น ศิลปินจะบอกว่านอกจาก ที่เขาร้องแบบเนี้ยเฮ้ยรับได้ด้วย
แรปมันยากนะเว้ยเอาจริงๆ แรปยากนะ
ซึ่งเป็นเพลงประจำที่ เราอะ เราได้ยินเขาร้องตลอด ไม่รอ โยนกลายแบบเพลงประจำ

ใครที่ไกล
Talking about คืนคงเป็นเท่าไร
กับผู้ผู้ชายเย็นชา
แต่ว่าผมนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้น

ที่กระแทกหัวใจเธอสุดแสนทำไมเธอ

ไอ้พวกตัวปลอมที่คุณต้องเจอมันก็ชอบมาหืนใส่บางก็ลื่นไหล
ไก่แช่ดูแย่มันไม่แฟร์เลยว่าไหม
ถึงไม่ค่อยจะหล่อแต่ก็ใช้ใจนะครับไม่มือไวนะครับ
รักแล้วก็คือรักจะไม่ทำให้เราต้องอัตคัด

จะไม่ทำให้คุณรู้สึกติดคุกรักคุณคนเดียวจะไม่มีชู้
ไม่บุคุณคงไม่เคยเจอกับใครดอกใครที่ใคร
ผมเพราะผมไม่เหมือนใคร
คืนคงจะทำได้กับพวกผู้ชายเย็นชา
แต่ว่าพอดนั้นไม่เหมือนใครเหล่านั้
ของจริง ของจริงมาก

เพราะว่าจริงๆอะเราอะชอบผู้ชาย
ไม่ใช่เราชอบ เรารู้
เขาคือแบบครบเครื่องมากอะ

รู้เรื่องที่ใส่แล้วรอรอโอเคโอเคโอเค